คุณผู้ชมครับจากเรื่องนี้ทำให้เปิดตลาดมาเช้าวันนี้
ต้องบอกว่านักลงทุนเองก็คงรอดูผลเรื่องของการลงประชามติ
ซึ่งอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะเริ่มลงประชามติกันแล้วในอังกฤษนะครับ
มาดูว่าผลกระทบหรือว่าบรรยากาศเช้าวันนี้จะเป็นอย่างไร

เปิดตลาดมาเช้านี้กับเรื่องของ Brexit หรือว่าการลงประชามติของอังกฤษนั้นณเวลานี้ครับการลงทุนของตลาดเงินตลาดทุนของไทยบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างครับ ก็จะเห็นได้
ชัดว่าปริมาณการซื้อขายนะครับลดลงไป แล้วก็ตัวของดัชนีเองเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบค่อนข้างแคบนะครับเพื่อที่จะรอดูในเรื่องของผลโหวตลงประชามติของทางอังกฤษ

ถ้าหากว่าในผลของการลงประชามติออกมาแล้วเนี่ย

ไม่ว่าจะอยู่ต่อหรือว่าจะไป
มันก็จะมีผลทำให้ตลาดหุ้นไทยในวันพรุ่งนี้มีโอกาสนะครับ
ที่จะผันผวนค่อนข้างรุนแรงตามตลาดหุ้นโลกได้เช่นเดียวกัน
ตรงนี้เองนะครับวันนี้นักลงทุนส่วนใหญ่ก็อาจจะมีลักษณะของการชะลอการลงทุนลงไป
รวมถึงในเรื่องของการเก็งกำไรในระยะสั้นด้วย
ก็ทำให้ปริมาณการซื้อขายแล้วก็ดัชนีเนี่ยค่อนข้างเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบจำกัดครับ
ตอนนี้โพลคะแนนล่าสุดออกมาจากอังกฤษ
เรื่องของทั้งสองฝ่ายสูสีกันมาก
มีปัจจัยสำคัญทำให้ตอนนี้ลงทุนในบ้านเรา
แกว่งในกรอบแคบแบบนี้ถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับ
คงจะเป็นวันที่ต้องบอกว่าเตรียมรับมือกับความผันผวนของตลาดหุ้นเอาไว้ให้ดีนะครับ

ไม่ว่าจะมีในเรื่องของการปรับตัวลงมาแรง

หุ้นไทยในวันพรุ่งนี้เนี่ยถ้าจะมีภาพของความผันผวนนะ
การลงมาก็ไม่น่าจะหลุดจากบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อย หรือ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ จุดนะครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีกรณีที่เป็นด้านบวกก็คืออังกฤษนะครับ
โหวตอยู่ต่อตามที่ตลาดหุ้นต้องการเนี่ย
ก็น่าจะทำให้ในส่วนของดัชนีหุ้นไทยมีโอกาสในการปรับตัวขึ้น
แต่การขึ้นในที่นี้ก็มองว่าไม่น่าจะไกลกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุดเช่นเดียวกันนะครับ

หุ้นต่างประเทศเองมีการปรับตัวลงไปนะครับ
รับกับความวิตกกังวลในกรณีของการโหวตลงประชามติของอังกฤษ
แต่ว่าหุ้นไทยเองนะครับไม่ได้มีการปรับตัวลดลงไปมาก

เพราะฉะนั้นเวลาที่ตลาดหุ้นอื่นเขาขึ้นกันเนี่ยนะครับ

หุ้นไทยเองก็อาจจะมีภาพของการปรับตัวขึ้นแต่ก็ไม่มากครับ
ว่านำตลาดขึ้น ก็แน่นอนครับ
หากว่าหุ้นบวกก็ต้องถูกหนุนโดยหุ้นของ ฝรั่ง

นะครับแต่ถ้าเกิดผลโหวตออกมาเป็นตรงกันข้ามนะ
ก็อาจจะทำให้หุ้นในกลุ่มที่พูดไปเมื่อสักครู่

แต่นะครับกลุ่มที่เป็นลักษณะเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจในประเทศ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอุปโภคบริโภคนะครับค้าปีก
พวกนี้ผมเชื่อว่าน่าจะมีแนวโน้มที่ขึ้นขึ้นได้
นะครับแล้ว ก็มีความผันผวนน้อยกว่าครับ
เมื่อเทียบกับในกลุ่มที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจโลกครับ
ถ้ากรณีที่อังกฤษนั้นโหวตออกครับ

ผลกระทบทางตรงอาจจะมีไม่มากแต่ว่าอย่างที่ บอกไปว่าอาจจะมีช่วงสั้นแบบนี้อือฮึ
คุณวิกฤตมองว่านักลงทุนของไทยควรเตรียมพร้อมรับมือในการลงทุนในช่วงนี้อย่างไรบ้างครับ
ก็ถ้าใครที่คิดว่ารับความเสี่ยงตรงนี้ไม่ได้นะครับ
ที่มันจะมีความผันผวนเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ ก็อาจจะอยู่รอดูก่อนนะครับ
แล้วก็ค่อยกลับเข้ามาลงทุนกันอีกทีหนึ่งหรือเข้ามาเก็งกำไรกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อมีความชัดเจนก็ได้นะครับ
นี่ก็จะเป็นในเชิงของกลยุทธ์สำหรับคนที่อาจจะไม่ต้องการรับความเสี่ยงนะครับแล้วรอดู
แต่ถ้าใครที่คิดว่าผลกระทบตรงนี้เองเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นในทันทีทันใดนะครับ
ต้องใช้ระยะเวลาอย่างน้อยก็ปีหรือ สอง ปี
แล้วก็เชื่อว่าในระหว่างทางนั้นเนี่ยนะครับ
ทางยุโรปเองก็น่าจะมีมาตรการออกมา ดูแลแล้วก็รักษาเสถียรภาพของเศรษฐกิจรวมถึงอังกฤษเองด้วยนะครับ
ถ้าเรามองแบบนั้นเนี่ยนะครับเราก็ยังเชื่อได้ว่าในเรื่องของตัวหุ้น
ทางเลือกสำหรับการเลือกลงทุนในช่วงนี้ยังทำได้อยู่
นะครับเพราะผลกระทบคงไม่ได้เกิดขึ้นทันทีทันใด
ในเชิงของตัวภาพที่เป็นเศรษฐกิจแท้จริง
เราอาจจะหันกลับมามองในเรื่องของพวกหน่วยลงทุนโครงสร้างพื้นฐานในประเทศ
หรือจะเป็นในเรื่องของตัวหุ้นอย่างที่ผมเรียนไปว่า
ไม่ ค่อยได้รับผลกระทบจากกรณีของอังกฤษครับ
ก็น่าจะเป็นทางเลือกได้นะครับ ครับ

เป็นผู้อำนวยการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์

ผลน่าจะออกมาเช้าของวันพรุ่งนี้ว่า
สุดท้ายแล้วอังกฤษจะเป็นสมาชิกของ
ต้องจับตาดูแล้วก็เตรียมปรับตัวให้เข้า

แต่ว่าแน่นอนครับตลาดทุนตลาดเงินของโลกอาจจะมีผลกระทบบ้าง
ผลกระทบอาจจะมากหน่อยต้องติดตามกันให้ดี
ติดตามกันต่อพรุ่งนี้ว่าเราต้องรับมือกันอย่างไร
กับสิ่งที่ออกมากับผลการลงประชามติในครั้งนี้ครับ